ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ตำรวจแห่งชาติ มีญาติ ของผู้ที่เสียชีวิตในรถที่ผ่านด่านชุมชนที่จังหวัดเชียงราย
ได้รวมตัวกันมาร้องเรียนถึงที่นี่ครับ

ร่วมสิบคนเพื่อมาพบร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับ
พลตำรวจเอกศรีวรา รังสิพรามณกุล
เหตุผลก็เพราะไม่ไว้วางใจตำรวจพื้นที่ที่จังหวัดเชียงราย
เนื่องจากมีความไม่ชอบมาพากล
ไม่ใช่กระสุนเก้ามม ที่ จับตัวผู้ต้องหามา
พร้อมกันนั้นก็ยังมีหลักฐานอื่นๆมาประกอบอีก
ซึ่งมีรายชื่อของผู้ที่อยู่ด่านมากกว่าที่ตำรวจมี
มีทหารที่เข้ามาอยู่ในด่าน

ถือ เราจะต้องไปติดตามดูครับว่าที่ญาติเขาติดใจมีเรื่องอะไรบ้าง
ผมจะไปพบกับท่าน พลตำรวจเอกศรีวรา และ ญาติ ดูซิว่าหลักฐานที่เขามี

คดีสำคัญสำคัญเนี่ยต้องมาถึงท่าน

สามีภรรยาขับรถ ผ่านด่านตรวจชุมชนและถูกกระสุนสองนัดฝังที่ท้ายทอย
ขณะนี้เกิดเหตุการณ์ หลักฐานเพิ่มเติมโดยทนายสงกรานต์พาญาติของนายสอนชัยที่เสียชีวิต
ในขณะขับรถผ่านด่านตรวจชุมชนนั้น ปรากฏว่ามีกระสุน ปริศนาเพิ่มขึ้นครับ
เป็นกระสุนซึ่งเป็น ขอโทษนะท่านศรีวราเป็นกระสุนขนาดไหนครับ

เป็นอาวุธสงครามท่านครับถ้าอาวุธสงครามเนี่ย
มันเป็นปืนอะไรพวกนี้เนี่ยมันคงจะคนธรรมดาคงจะพกไม่ได้นะครับ ท่าน
ท่านมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
เรื่องเรื่องอาวุธสงครามเนี่ยนะฮะจะบอกว่าคนธรรมดาพกไม่ได้ก็ก็คงจะตอบงั้นไม่ได้นะฮะ
เพราะคดีในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยคดีที่เกิดจากอาวุธสงคราม
แต่ถ้านั้นมันเป็นด่านตรวจชุมชนก็
อันนี้เป็นด่านตรวจนะฮะ ก็คือก็คือในเบื้องต้นเนี่ย
จากเศษหัวกระสุนที่ได้จากศพนะที่แพทย์ส่งมานะฮะ
ก็มันไม่ใช่เก้ามอมอ
มันไม่ใช่เก้ามมกระสุน มันเป็น ครับ

อันนี้ก็ต้องไปสอบครับเพราะว่าปกครองก็มีนะ ทหารก็มี
มีทหารด้วย แล้ววันนี้ญาติ ที่เขามาหาท่านศรีวราโดยที่ท่านทนายสงกรานต์พามานี่คงจะ ครับ
เมื่อกี้เขาเขามามาขอความเป็นธรรมว่ามันมีเจ้าที่หลายหน่วยนะฮะ
มีปกครองแล้วก็มีทหารด้วยที่อยู่ที่ด่าน ครับ

ท่านจะสั่งการยังไงต่อไปครับจะโอนคดีมาให้ทางกองปราบหรือยังไงครับก็
ก็ในเบื้องต้นนี้เดี๋ยวก็จะสั่งเป็นหนังสือไปนะฮะ
ว่า ในเรื่องของวัตถุพยานที่พบเนี่ย ครับ
ถ้ามันเป็น สองสองสาม นะฮะ มันก็คงจะไม่ใช่ ผู้ช่วย ครับครับ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ นะฮะก็จะเป็นใครก็แล้วแต่นะฮะก็
ให้ไปสอบสวนเอาความผิดมา ครับ
อ้างว่ายิงขึ้นฟ้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ
ยิงขึ้นฟ้าก็เหมือนกับคุณเสกนะฮะยิงขึ้นฟ้ามันก็มีความผิดนะครับ ครับ อันนี้มันมาโดนโดนถึงขนาดเสียชีวิต ก็คือกำชับ
พนักงานสอบสวนนะฮะเดี๋ยวจะกำชับพนักงานสอบสวนว่าปืนกระบอกไหนที่ยึดมาทั้งหมดทั้งห้าหกกระบอกเนี่ย ถ้ากระบอกไหนมีร่องรอยยิง
มีให้เขายึดมามีเอ็มสิบหกกระบอกหนึ่ง
มีการตรวจหรือยังครับว่ามีเขม่าวควันที่ปอกปากกระบอก

คงยังไม่เสร็จสักสี่โมงครึ่งจะเสร็จ
ท่านท่านได้รับปากทางผู้เป็นญาติเนี่ย

คุณเป็นแฟนของคุณสอนชัยใช่ไหมครับ
มาพบท่านศรีวราแล้วสบายใจขึ้นไหมครับ

ท่านศรีวราครับขอ คำถามสำคัญว่า
อย่างนี้นี่ ต่อไปการตั้งด่านนี่
จะไม่ให้พกอาวุธหรือว่าจะยังไง
ครับเพราะเป็นด่านตรวจชุมชนมันไม่ใช่ด่านตำรวจนะฮะ มันเป็น
อันนี้ก็มันก็เป็นอำนาจของปกครองนะฮะ

ที่ท่านจะดำเนินการได้ นะฮะก็คงจะจะกราบเรียนท่านผู้ว่าไปให้ให้กำชับ
ไม่ทราบว่าด่านนี้ได้รับอนุญาตจากผู้ว่าหรือในอำเภอหรือเปล่าครับในการ
นี้เห็นเห็นเขามีบัญชีนะฮะเมื่อกี้ญาติเขามามาแจ้งมีบัญชี

เราไปด่านที่นาย อำเภอเขาสั่งให้ ตั้งใช่ไหมฮะ คือ เราได้ ได้

มีบัญชีรายชื่อเจ้าที่อยู่ ยี่สิบ คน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

คือไม่ยอมมีการให้มอบอาวุธกับตำรวจตั้งแต่ต้น

นี่เมื่อเมื่อ นี่จากทนายสงกรานต์เลยนะครับครับ

เขาก็แจ้งมาอย่างน้องตัวคุณวัฒนาแล้วก็ส่งมาให้กับผม
ผมเห็นแล้วว่าเรื่องนี้ก็คือถ้าอยู่ในพื้นที่

ถ้ารักษณะอย่างนั้นคงจะให้พื้นที่ทำไม่ได้

ท่านรองศรีวราแล้วก็จะถึงลูกถึงคน
แล้วก็พวกอิทธิพลจะได้หมดไปครับ

เรื่องนี้คงจะให้โอนมาที่กองปราบ

อาจจะให้ให้ภาคเขาตั้งคณะสอบสวนจากภาคไป

นะฮะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยประชาชนก็ก็หวาดกลัวนะฮะ

นะฮะเออท่านครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยที่มีรายชื่อที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ตรงนี้ ครับ นะฮะวัน

ก็เดี๋ยวให้ดำเนินการให้สิ้นกระแสฮะ

ยิงโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ย ข้อหาเบาที่สุดก็คือยิงปืนในที่สาธารณะนะฮะ
ครับ ครับ โทษศาลแขวง นะฮะถ้าไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าหันไปทางรถ
นะฮะแล้วยิงปืนก็เป็นพยายามฆ่า นะฮะ นะฮะถ้ากระสุนปืนไปอยู่ใน
ศพคนตายก็เป็นฆ่า คือยังไงก็ต้องมีความผิดนะครับ
ไม่ใช่คนเดียวนะฮะยังไงก็ต้องมีแล้วก็ที่สำคัญก็คือวัตถุพยาน
มันถูก ถูกเอาไปนั่นคือปลอกกระสุนเนี่ยสอบถามแล้วมัน
มันเก็บที่เกิดเหตุเอาเครื่องตรวจโลหะไปตรวจหาก็ตรวจไม่ได้
ก็มีคนเก็บเอาไป ก็ก็ต้องเป็นการทำลายของกลางคดีอาญา มีคนเก็บไปแล้ว
อีกข้อหาหนึ่ง ครับก็ต้องสอบสวนให้ได้ความแล้วฮะสามสี่ข้อหาเนี่ยนะฮะ
จนกว่าจะสิ้นกระแสไม่ว่าจะเป็นผู้ใดกระทำก็แล้วแต่

ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน

หรือเปล่าครับ ทางอันนี้ทางพอถอเขาชี้แจง
เมื่อกี้นะครับเป็นเป็นหัวกระสุนของสองสองสาม

คนที่ถูกจับคนแรกนี้ เขา รับว่าพกปืนขนาดไหนครับท่านครับ

โอ้เก้านะก็แสดงว่าไม่ใช่เก้า

บางบางมันต้องสอบให้ได้ฮะเขาอาจจะมี สองสองสามอีกก็ได้เรายังไม่รู้นะฮะ
แต่ว่าอาวุธสิ่งที่ทำให้ตายก็คือสองสองสามไม่ใช่เก้า

อ่านี้แต่ในในในผู้ที่อยู่ในด่านนี่ก็คงจะมีคนที่ พกปืนขนาดสองสองสามด้วย
ก็ต้องไปสอบนะฮะก็มันมีเห็นที่สอบในตามภาพที่ผู้ร้องนำมาให้ดูเมื่อกี้นะฮะ
ขอดูภาพทหารหน่อยครับ มีมีทหารอยู่ด้วยนะครับ
อัน อันนี้เป็นรายชื่อพลเรือน คลิปอะไรเยอะแยะ
และอันนี้มีภาพของทหารเขาด้วย
เนี่ยมีเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นด้วย

เดี๋ยวก็คงต้องไล่สอบไปให้หมดนะฮะแต่ยังบอกไม่ได้ว่า ว่าหน่วยไหนยังไงนะฮะ
แต่ยืนยันว่าการกระทำเนี่ย ก็ ถ้าอาวุธทำให้ถึงกับความตายก็เป็นฆ่า
ถ้ายิงไปแล้วไม่ตายนะฮะโดยไม่ได้ยิงขึ้นฟ้า ก็เป็นพยายามฆ่า
นะถ้ายิงขึ้นฟ้าก็ยิงโดยไม่มีเหตุอันควร
ยังไงก็มีความผิดทางอาญานะฮะ
ส่วนว่าจะเป็นตัวใครก็เดี๋ยวให้โรงพักก็สอบไป
โรงพักที่แม่ นะครับ ก็
ก็เบื้องต้นนี้ให้เขารีบทำก่อนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรีบสั่งให้ทางภาคก็ตั้งกรรมการ
อย่างนี้นี่แต่เริ่มต้นนี้เขาจับมาได้คนเดียว
ถ้าเกิดญาติเขาไม่ได้ร้องเนี่ย มันจะ มันจะได้

ก็คือต้องพูดตรงไปตรงมาว่าบางทีการทำงานร่วมกัน
บางทีเรื่องของตัวของผู้ต้องหากับพวก
เนี่ยไม่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่
นะครับบางทีเจ้าที่ก็ทำอะไรมากไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่เบาะแสก็ได้ครับ

ซึ่งบอกว่า คดีนี้มันต้องเอาให้ศูนย์กลางดำเนินการ
ท่านจะใช้เวลามีกำหนดเวลาไหมครับท่านครับ

ก็เดี๋ยวจะคุยกับทางภาคห้าเขาดูก่อนนะฮะ
ถ้าเขาทำเสร็จภายในสามวันเจ็ดวันนะฮะ
โดยไม่ส่วนหนึ่งของกองพิสูจน์นะฮะ

แต่ถ้าไม่เสร็จภายในสามวันเจ็ดวัน
ก็คงจะต้องขอให้ผบส่งสั่งให้มาที่กองปราบ ทำ ครับ
นะครับ หลักฐานนี่ญาติเอามาให้ใช่ไหมครับ ใช่ฮะ

มีพยานเนี่ยถ้ามาที่กรุงเทพ
อยู่ในพื้นที่จะเกรงว่าไม่ปลอดภัย

ก็เดี๋ยวให้เขาแจ้งให้ให้ชัดเจนไปเลยนะครับ
คือยืนยันกับทางญาติผู้ตายนะฮะว่า

ถ้า ตัวกระสุนอันไหนทำให้ผู้ตายตาย

ถ้ายิงขึ้นฟ้าก็ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
คือยังไงก็มีความผิดนะฮะ
ต้องห่วงว่าเราจะไม่ดำเนินการ

ก็ให้ดำเนินการไปตามหลักฐานที่มี

ท่านฮะสองสองสามนี่มันเป็นปืนที่ใช้ใน

ล่องเกียวมันสองสองสามเวียนขวา

คือไม่ไม่ให้แต่เฉพาะดูจากตัวนี่นะ
ดูจากร่องเปลวที่มันมีอยู่ด้วยเนี่ย

เป็นกลับกลายเป็นอาวุธสงคราม

คือคือเหมือนกับว่าจะเอาบุคคลที่มารับเนี่ยเป็นแพ้
แล้วก็หลักฐานมันจะไม่ครบถ้วน

อันที่สองก็คือให้ข่าวว่าเป็นคนยิงเอง

แต่ครั้งต่อมาเราเห็นพิรุษว่าเขาให้สัมภาษณ์
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งคน

จนเป็นที่มาพยาหลักฐานคนที่ถูกตั้งด่านเนี่ย

คุณศิริรักษ์ไม่ไม่ค่อยสบายใจ
การให้ตำรวจในพื้นที่ทำใช่ไหมครับ

ก็คือมาพบกับท่านศรีวรา
ก็มีความไว้วางใจกว่า
เพราะว่าเรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น

แต่ว่าในที่นั่งมันมืดมากเลยก็เลยไม่เห็น

คือไม่มีลักษณะบอกให้อยู่ค่ะ

คือตรงนั้นอยู่แถวนั้นมา ยี่สิบเจ็ด ปี

วันนั้นได้ยินยินเสียงปืน

เพราะว่าสภาพของรถมันก็ฟ้อง

มันคงปืนปืนเล็ก

ปืนปืนเล็กสั้นมัน ครับ ทำไม่ได้

อย่างดีมันก็เป็นรูเข้าไป

แต่ถึงหลุดออกมามันต้องมันต้องความเร็วต้น

แต่ดูจากภาพผมดูจากภาพที่เขาตรวจที่เกิดเหตุกลับมา
ด่านตรวจชุมชนให้ท่านนะครับเป็นเป็น
เป็นด่านที่ที่ในวันนั้นตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใดครับ
ก็เท่าที่ถามเป็นเรื่องเรื่องตรวจเมานะครับ
การจราจรในเทศกาล

แต่นี่จากการถามเบื้องต้นนะครับ
ก็เป็นด่านที่ตั้งขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับ

ก็ตรวจทุกอย่างเมาเร็วยาเสพติดอะไรพวกนี้นะฮะ

คืออย่างนี้ท่านที่เรียนถามนั่นก็เพราะว่า

ก็ด่านเขายืนยันว่าของเขาไม่มี

ก็ผมถึงเรียนครับว่าให้ไปสอบเพิ่มเติมนะฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าทางด่านทางฝ่ายปกครองเขายืนยันเขาไม่ได้แจก

ของหน่วยไหนแจกก็ต้องไปดู

มันเบื้องต้นจากวัตถุพยานมันได้ลักษณะนี้ฮะ

เอกสารหลักฐานบางอย่างในภาพถ่ายนะฮะ
มามอบให้ท่านศรีวรา มาผ่านทางเอ่อ
โดยโดยทนายสงกรานเป็นคนพามา
ผมคิดว่าเรื่องนี้คงไม่จบง่ายครับ
ท่านศรีวราคงจะสั่งสอบสวนเพิ่มเติม

ยืนยันให้ความเป็นธรรมเต็มที่นะครับ

ผมเห็นว่าในคดีนี้มันมีเรื่องที่จะต้องให้ความเป็นธรรม

และเห็นว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้น

ตัวของญาติผู้ตายได้ข้อมูลในเชิงลึก

ทำให้เราเข้าใจในตำรวจพื้นที่ทำงาน
เราเชื่อเหลือเกินครับว่าการทำงานแบบ

ว่าจะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนเดียว คุณแม่นะฮะคุณนาสอนะ ว่าวัตถุประสงค์เนี่ย ต้องการให้ให้เราทำอะไรช่วยยืนยันอีกทีนะ ส่งไปแล้วว่า ศาสนาบอก อ่า บอกว่า อ่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนยิงฮะแล้วก็ขอให้จับได้ให้เร็วที่สุดฮะว่าใครยิง เพราะว่าอ่าทางลูกชายเขาเป็นคนดีฮะไม่
เป็นตัวเสาหลักของครอบครัวฮะแล้วทีเนี้ยที่บ้านเนี่ยใครจะเลี้ยง
ดูต่อไปครับคือทางน้องสาวของผู้ตายเขาบอกว่า
ทำไมพอน้าโดนยิงปุ๊บแล้วก็มีญาติเข้าไปเห็นเหตุการณ์เนี่ย
คือด่านถูกเก็บกวาดหมดเลยครับ
การตรวจที่เกิดเหตุเป็นไงฮะมีด่านถูกเก็บกวาดจริงหรือไม่ยังไง
คือด่านด่านตรงนี้นะครับทำทำทำงานถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา
แล้วก็จะแยกย้ายกันออกไปนะครับ เท่าที่ผมสอบพยานนะครับ ตอนที่ผมให้เจ้าที่
มันเก็บกวาดนี่คือมันแล้วตำรวจไปถึงกี่โมงแล้วมันเก็บกวาดปอกกระสุนไปด้วยหรือเปล่า
ก็คือท่านต้องไปสอบสวนให้ได้ความว่าใครมาเก็บด่านและเก็บปลอกกระสุนไปด้วยหรือไม่
นะฮะในเบื้องต้นทางพิสูจน์หลักฐานก็บอกแล้วนะเป็นสอง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิงนะฮะ แล้วเขาก็เป็นคนพูดเองว่าคนยิงมีอีกสองคนฮะ
เราก็เลยห้าสิบห้าสิบว่าเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนยิงใส่น้าก็ได้
หรือเขาอาจจะยิงบนขึ้นฟ้าจริงๆก็ได้

คือมีคนในสิบสี่คนในนั้นต้องรู้แน่

หน่วยหน่วย

มีจำนวนกี่คนครับท่านครับ

ทหารสองคนนั้นอยู่ในรายชื่อของทาง

มีอยู่นะครับ

ทำไมทางตำรวจของทางเชียงรายไม่ได้ครับ

ญาติต้องเอามาหาแล้วเอามาให้ครับ

เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้ว่าภาพจะซ้ำกันในส่วนไหนบ้างนะ

ยังไม่ไม่เห็นภาพ
นี่คือภาพชิ้นส่วนที่พบ

ชิ้นล่างเนี่ยจะเป็นชิ้นใหญ่ที่

ที่กระโหลกศีรษะนะครับที่หมอผ่าออกมา สองสองสาม

แล้วท่านก็ไม่สามารถตรวจได้นะว่า

กำลังรอผลที่เสร็จพรุ่งนี้เที่ยงนะครับ ครับ

ยิงเข้าไป ก็ถ้าถ้าดูจากตัววิถีกระสุนก็นัดเดียวครับ นัดเดียวที่เข้าครับก็นัดเนี่ยครับนัดที่จุดสองสองสามเนี่ยครับ ที่ที่ที่ก็

นัดเดียวเลยครับแต่ว่ามันแตกเป็นเศษเจอสองเศษ
เก้ามมนี่ได้ได้ยิงด้วยนะครับ

ก็แสดงว่ามีสองกระบอกนะฮะ

แล้วก็ที่ด่านนั้นก็ไม่พบปลอกกระสุน

ปืนที่ใช้นี่

จะคาดว่าคงจะเป็นทหารยิง

นะฮะชัดเจนแล้ว
นะฮะ งั้นพวกเรารอสามวัน
ครับถ้าถ้าถ้าสามวันไม่เสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวศรีวราไปเอง
ครับครับครับ
อาจจะล่าช้าไปบ้างนะฮะ
แต่ถ้ามันได้พยานวัตถุมามันก็คงจะเดินเร็วขึ้นนะครับ
ไม่ต้องห่วงฮะถ้ามามาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ยืนยันว่าต้องได้รับความเป็นธรรมนะฮะแล้วความรวดเร็วนะครับ

ท่านผู้ชมครับ การผ่านด่านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด่านของตำรวจ
ด่านของฝ่ายปกครอง หรือแม้กระทั่งจุดสกัด
ซึ่งมีอยู่จำนวนมากในพื้นที่ของประเทศไทย
เหตุการณ์ที่เกิดที่จังหวัดเชียงราย
ทางกองพิสูจน์หลักฐานตรวจพบแล้วครับ
ว่ากระสุนที่อยู่ที่ผู้ที่ขับรถ
ปรากฏว่าเป็นกระสุนขนาดจุดสองสองสามหรือที่เรียก
ชาวบ้านเรียกว่าปืนอาวุธปืน เอ็ม สิบหก นั่นเองครับ
โดยผู้ที่ถืออาวุธ เอ็ม สิบหก ได้ซึ่งเป็นอาวุธขนาดหนัก
ก็คงจะเป็นใครไม่ได้ ก็คงจะต้องเป็นทหาร
รวมทั้งจากการที่แถลงข่าวก็พบว่า มีทหารอยู่สองราย
แต่ที่แปลกก็คือ ทหารสองลายนั้นไม่มีอยู่ในรายชื่อ
ของผู้ที่ประจำด่าน ทั้งหมด สิบสี่ คน
นอกจากนั้นแล้วยังมีการเก็บปลอกกระสุนในพื้นที่เกิดเหตุ
มีการจัดการเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุ จนกระทั่งไม่พบหลักฐาน
กระสุนซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในการพิสูจน์ว่ามาจากอาวุธไหน
ปลอกกระสุนนั้นถูกเก็บออกครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถตรวจพบหา
ปลอกกระสุน เอ็ม สิบหก ได้ อาวุธที่ใช้ที่นำมาตรวจ
มีทั้งหมดห้ากระบอกและถูกยิงไป
โดยการตรวจจากเขม่าว ดินปืนมีอาวุธอยู่สองกระบอก
ที่ยิงออกครับกระบอกแรกคือขนาดเก้ามอมอ
กระบอกที่สองคืออาวุธปืน เอ็ม สิบหก กระสุนที่พบอยู่
ฝังอยู่ในหัวของผู้ตายเป็นอาวุธ ที่มาจากอาวุธปืน เอ็ม สิบหก
ท่าน พลตำรวจเอกศรีวราได้กำหนดระยะเวลาการ หา ผู้ ร่วมกระทำผิดมากขึ้น
โดยผู้การเชียงรายรับปากว่าจะหาตัวจับกลุ่มผู้
ที่ร่วมกระทำความผิดเพิ่มขึ้นมาภายในสามวันนอกจากนั้นแล้ว
ทางกองพิสูจน์หลักฐานยังยืนยันว่าพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง
จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าจะมากระสุนที่พบในหัวของผู้ตายนั้นมาจาก
อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ที่จับมาหรือไม่ เรื่องนี้มันมีเรื่องความชอบ
ไม่ชอบมาพากลอยู่หลายประการเพราะผู้ที่กระทำนั้นเป็นมืออาชีพ
จัดเก็บปลอกกระสุนเคลียร์พื้นที่นะ โดยที่
ญาติ ติดใจ ในเรื่องต่างๆ หลักฐานที่ได้
ญาติได้มานั้นก็มาจากผู้ที่เป็นชาวบ้าน ซึ่งเห็นว่าผู้ตายนั้นเป็นผู้ที่มี
เป็นผู้ที่เป็นเป็นคนดี
สุจริต คงจะต้องติดตาม เรื่องนี้ต่อไปล่ะครับ
ว่าภายในสามวัน เราจะได้ผู้กระทำความผิดหรือไม่
สังคมคงต้องติดตามดูว่าการผ่านด่านแล้วถูกยิงเสียชีวิต
โดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว จุดจบจะเป็นยังไงครับ